ชาวบ้านบางพื้นที่เนี่ยเวลาเขาจะทำอะไร
เขาจะมีพิธีรีตรองมีการบอกกล่าวมีการไหว้ครู
ชาวบ้านที่นี่ก่อนที่เขาจะทอผ้าเขาต้องมีพิธีไหว้ครูก่อนค่ะ
คุณมีใครเคยรู้บ้างว่าก่อนจะทอผ้าต้องไหว้ครู อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้นะคะเพิ่งจะรู้วันนี้แหละค่ะว่าก่อนจะทอผ้า
เขาจะต้องไหว้ครูกันด้วยครับพิธีนี้นะคะ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่านี่คือพิธีไหว้ครูทอผ้านะคะ
เป็นพิธีกรรมโบราณของชุมชนชาวบ้านโชธอยู่ที่ตำบลจรัส
อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เขานิยมทอผ้า
เป็นผ้าไหมมัดหมี่สุรินคุณ
เป็นของขึ้นชื่อสุรินทร์เขาเลยอะนะคะแต่ก็เพิ่งรู้ว่าเขาจะต้องมี
วิธีการในการแบบว่าไหว้ครูก่อนด้วยพิธีนี้นะคะจะต้องทำ
ก่อนที่จะเริ่มทอผ้าผืนแรกของหูกทอผ้าเนี่ยนะเป็นการรำลึกถึงครูบาอาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทสั่งสอนการทอผ้ามา
ซึ่งเขาจะต้องนำกรวยดอกไม้แล้วก็เงินหกสลึงแล้วก็ใส่ตรงที่ทอผ้าใส่ถาด
แล้วก็ยกขึ้นเทินขึ้นเหนือหัวค่ะแล้วก็กล่าวบูชาต่าง
พอกล่าวเสร็จปั๊บเขาก็จะเทเครื่องดื่มตามขอบของหูกทอผ้าเมื่อกี้เห็นไหม
ที่เขาจะมีการเทเครื่องดื่มจากขวดลงไปตามขอบขอบอะค่ะ ที่มันอยู่ข้างนั่นนะ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะให้ครูบาอาจารย์ได้มารับรู้นั่นเอง
เรื่องนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชมนะว่าพิธีแบบนี้ก็มีอยู่เห็นไหมเนี่ย
นี่คือเขาเทเครื่องดื่มลงไปบริเวณขอบของผูกทอผ้าค่ะคุณ
เป็นพิธีที่หาดูได้ยากและอย่างที่บอกว่าบางคนไม่รู้เลย
เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันคุณผู้ชมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ผมว่านะหลักก็เป็นการระลึกถึงพระคุณครูที่เคยประสิทธิ์ประสาทวิชามาไง
ทุกอย่างมีวิชามีครูนะคะ